คุณผู้ชมเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าต้องถามเลยว่าแล้วอย่างนี้
จะไปถามหาความรับผิดชอบจากใครจะเอาผิดที่ใคร
รถบรรทุกพ่วงคันหนึ่งขับรถมาขับบนถนนดีๆนี่แหละ ครับ
เหยียบฝาท่ออืมฝาท่อแตกแต่ไม่ได้แตกอยู่ตรงนั้นนะคะ
แตกแล้วมันดีดกระเด็นทะลุใส่กระจกรถอีกคันนึง
ฟาดเข้าหน้าผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถอะ เวอะเลยนะคะ
ด้านซ้ายเนี่ยถลอกทั้งแถบปากฉีกนี่ค่ะเย็บเป็นสิบเข็ม
คิ้วก็แตก แล้วจะเอาผิดกับใครอะเอาผิดกับรถพ่วงเหรอ
หรือเอาผิดกับคนทำฝาท่อระบายน้ำดีต้องเอาผิดกับใครดี
โชคร้ายจริงนี่คือคุณสุวินาเปลี่ยนสีวัยหกสิบหกปีนะคะ
ครับ ปากฉีกคิ้วแตกหน้าด้าน
ซ้ายถลอกแบบปอกเปลือกหมดเลยจริงจริงคือเธอเนี่ย
กำลังนั่งรถกับสามีจะไปขายข้าวเหนียวหมูทอดแถวสะพานตากศิลป์
แต่ขออนุญาตใช้คำนี้คือเคราะห์ร้ายจริงนี่
ไอ้เศษฝาท่อที่แตกเนี่ยกระเด็นทะลุกระจกเข้าไปอย่างนี้ค่ะ
ตู้มเข้าไปแล้วดูจากตำแหน่งก็คือหน้าคนนั่งนั่นแหละ
โอ้โหเต็มเลยนะคะ
คนใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งเขามาโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วบอกว่า
ความช่วยของหน่วยงานกรมทางหลวงชนบทแขวงนนทบุรี
เคราะห์จากเหตุการณ์อุบัติเหตุ เรื่องฝาท่อบนท้องถนนทำไมคุณไม่ทำให้ดีทำให้ครอบครัวของประชาชนต้องเดือดร้อน ต้นเรื่องเขาโพสต์ไว้แบบนี้
ทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปที่ที่จุดเกิดเหตุค่ะ
วงจรปิดประมาณสักตีสามของวันที่สี่สิงหาคมมา

จะเห็นว่ามีรถพ่วงอะค่ะ ขับมาในช่องขวาสุดนี่เห็นไหมคะ
นี่เขาขับมา แล้วมีรถคันหนึ่งขับตามนะรถของคนเจ็บ
เนี่ยค่ะจังหวะนี้คือจังหวะที่ฝาท่อมันฟาดเข้าไปแล้วนะคะแล้วเขา
คือมันแป๊บเดียวจริงจริงครับ
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่เนี่ยคือเขาขับคู่กันมา
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่ฝาท่อมันดีดปึ้งเข้าไปเลย
จนเขาต้องรีบหักเลี้ยวซ้ายเข้าปั๊มไปอะค่ะ

ขับไปต่อเลยไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ
ซึ่งจริงแล้วหลังจากที่เคสนี้เนี่ยนะ
ตอนนี้คือผู้บาดเจ็บเนี่ยโดนฝาท่อฟาดเข้าไปที่หน้าใช่ไหมคะ

มันมีเหตุการณ์ต่อจากนี้อีกค่ะ
เพราะพอฝาท่อมันแตกกระเด็นออกไปแล้ว

เขาตกหลุมเห็นไหมเมื่อกี้มีจังหวะหนึ่งที่ท้ายรถเขาเหมือนกับแบบร่วงลงไปอะ

ล่วงไปแล้วไม่ใช่แค่ล่วงธรรมดานะคะล้อซ้ายแตกเลยค่ะ

สุดท้ายแล้วเด็กปั๊มต้องรีบออกมาส่องไฟเป็นสัญญาณบอกอย่าขับมาตรงนี้
เขาก็เลยต้องจอดเลย

นี่เห็นไหมยางแตกเลยอะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ

สุดท้ายเด็กปั๊มเนี่ยแหละค่ะก็ต้องเอาไฟมาส่องส่องบอกว่าเออตรงนี้มาไม่ได้

ดีนะเขาไม่สะบัดพลิกคว่ำอะไรขึ้นมาเนี่ย

ถามนายธรรมโรธศรีวัฒนวงศ์นะคะ
คนขับรถก็คือสามีคนเจ็บนี่แหละเขาบอกว่าเขาขับตามรถพ่วงสิบล้อมา
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุอยู่ไอ้เศษฝาท่อประมาณห้ากิโลกรัม
นี่ที่เขาถืออยู่ในมือเห็นไหม
เป็นแค่เศษนะแต่หนักห้ากิโลกรัม
มันก็กระเด็นขึ้นมากระแทกฝากระโปรงหน้ารถก่อน
แล้วก็ทะลุกระจกมาช่างให้ดูเห็นเลย
ไม่ใช่แค่ห้ากิโลนะนี่เกือบจะห้ากิโลครึ่งอะ
ช่างกันเห็นเห็นเลย ทำไม มันถึงทะลุกระจกมาได้ขนาดนี้ เออ และไอ้
มันทะลุกระจกเข้ามาแล้วไอ้ ฝาท่อเนี่ยฟาดเข้าหน้าภรรยาเขาอะค่ะ ครับ
เขาบอกว่าคนขับรถพ่วงกลับมารับผิดชอบหน่อย

ต้องกลับมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลค่าซ่อมรถ
หรือว่าความเสียหายขาดรายได้จากการค้าขายค่ะ มันพูดง่ายๆไปตัวเนี้ยมันกระเด้งมาแต่ผมเห็นนะมันไม่ถนัดมันก็พุ่งเข้ามาในในกระจกรถแล้ว แล้วโดนแฟนผม เลือดอาบเลย แล้วน่าจะเป็นฝาท่อ อ่า หนักเลยล่ะ เลือดอาบเลย ฝาท่อนะ หนักไหมนะตรงนี้
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณธรรมโรธบอกว่า

เพราะเขาบอกว่าไอ้ฝาท่ออันนี้เนี่ย
เป็นฝาท่อของกปนหรือว่าการประปานครหลวงนะคะ

แต่คุณธรรมโรธปฏิเสธเจ้าหน้าที่ไป

ทนายธนิดาแจ้งจำรัฐสำนักงานกฎหมายธนิดาหรือว่าทนายนินู
ให้เข้ามาช่วยเหลือติดตามหาผู้รับผิดชอบ
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพราะว่าของเนี่ยไปขายไม่ได้

ตอนนี้เนี่ยเยี่ยมไม่ได้ด้วย
เป็นห่วงมากอยู่กันมายี่สิบปี

ไม่เคยแยกจากกันเลยอะจนเนี่ยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเราก็เลยทำการสอบถามไปที่ทนายนินูค่ะเขาบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วนี่คือความรับผิดชอบของการประปานะ
หลวงนะคะ ส่วนเรื่องค่าเสียหายที่จะเรียกร้องให้
ให้กับคุณลุงคุณป้าเนี่ยเบื้องต้นเป็นค่าขาดประโยชน์ขาดรายได้ค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าซ่อมรถค่ะ ซึ่งทางทนายนินูกำลังรวบรวมพยานหลักฐานและข้อมูลให้ได้ ครับ
มากที่สุด เพื่อเอาไปเจรจากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าจะเยียวยาและรับผิดชอบคุณลุงคุณป้าในส่วนไหนบ้าง ก็บอกว่าจะรีบดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ โหดเหี้ยมจริง คือมันเป็นภัยที่มันเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ ๆเสี้ยววิ
ทีเดียวแล้วใครจะไปรู้แล้วว่าไอ้พื้นตรงนั้นน่ะท่อมันดีไม่ดีมันจะแตกไม่แตก

หรือถ้าเราขับรถแล้วเห็นที่มันเป็นฝาท่อต้องเลี่ยงไหม
ก็ต้องระวังข้างล่างด้วยไงใช่ไหม
คันหน้าซ้ายขวาข้างล่าง